ดูเรื่องของความเป็นไปได้เกี่ยวกับกิจกรรมและกิจการต่าง
ที่อาจจะมีการคลายล็อกนะคะในช่วงปลดล็อกระยะที่สามค่ะ

โดยพลเอกสมศักดิ์รุ่งสิตาเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ
แต่เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการเฉพาะกิจพิจารณาผ่อนคลายการบังคับใช้
มาตรการในการป้องกันและยับยั้งการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า
เพื่อติดตามสถานการณ์การคลายล็อกเฟสสาม
ที่ประชุมค่ะใช้เวลาประชุมสองครั้งด้วยกันนะคะ

ประชุมเสร็จในช่วงหกโมงครึ่งหกโมงเย็นนะ
แต่ยังไม่มีข้อสรุปใดออกมา
เพราะก็ยังไม่มีการแถลงผลการประชุม
ซึ่งพลเอกสมศักดิ์เองก็บอกว่า
เดี๋ยวจะเอาผลการประชุมให้นายกเก้าโมงวันนี้
เพื่อที่จะเสนอสอบคอชุดใหญ่พิจารณาอีกทีวันศุกร์นี้
แต่อย่างไรก็ตามนะคะพูดถึงแนวโน้ม
แนวโน้มเป็นแบบนี้ผลจากการประชุมค่ะ
เรื่องเวลาเคอร์ฟิลล์ก่อน อาจจะลดเวลา
คำว่าลดเวลาเคอร์ฟิลล์หมายถึงว่าเราก็ได้เพิ่มเวลาในการใช้ชีวิตอยู่ด้านนอกเพิ่มมากขึ้นนะคะ
แต่กี่ชั่วโมงอันนี้เดี๋ยวดูข้อสรุปก่อนนะคะ
ส่วนเรื่องการเดินทางข้ามจังหวัด

แต่ที่ประชุมก็มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปดูซิ
จัดทำรายละเอียดซิเพื่อการเดินทางแต่ละประเทศ
ขออภัยนะคะการเดินทางแต่ละจังหวัดจะมีความปลอดภัย
โดยเฉพาะการเดินทางข้ามด่านชายแดน
ซึ่งจะทำจัดทำเป็นมาตรฐานกลาง
แต่ถ้าแต่ละจังหวัดจะมีความเข้มงวด
ก็แล้วแต่ค่ะแล้วแต่ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนะคะ
นายแพทย์สุขุมกาญจนพิมายประหลัดกระทรวงสาธารณสุขยืนยัน
ว่ามีการพิจารณาบางกิจกรรมบางกิจการที่มีความเสี่ยงสูง
ซึ่งเดิมอยู่ในเฟสที่สี่มาอยู่ในการผ่อนคลายเฟสที่สาม
ที่จะมีการพิจารณาครั้งนี้ด้วย
ส่วนเป็นกิจกรรมเป็นกิจการใด
รอศุกร์นี้นะคะเพราะว่าจะมีการประชุม
สบคชุดใหญ่พิจารณาอีกครั้ง

ก็มีแนวโน้มว่าเรื่องของการเล่นเพื่อสุขภาพ

แต่เรื่องของการแข่งขันนี่อาจจะยังยากอยู่นะคะ
ส่วนบรรดาเซียนมวยบรรดาแฟนมวยต่าง
อันนี้อาจจะต้องรออดใจผ่านไปอีก

เพราะเขาบอกว่าถึงแม้ว่ามีการถ่ายท่อสดมวยตู้
แต่ถ้าการดูมวยตู้แล้วดูให้สนุก
คนก็จะต้องไปรวมตัวกันอีกเขาก็กลัวอีกแหละค่ะ

ปิดท้ายที่เรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดเมื่อวานนี้ค่ะ
ประกาศเพิ่มเติมจากสบคนะคะเก้าราย
ซึ่งทั้งหมดเป็นกลุ่มที่กลับจากต่างประเทศ

กลับมาจากอเมริกาตรวจพบเชื้อ ยี่สิบหก พฤษภาคมนะคะ
แต่สองคนนี้ไม่มีอาการค่ะ
รายที่สามเป็นผู้ชายไทยอายุสามสิบสี่ปี

เดินทางกลับจากกาต้า ยี่สิบสอง พฤษภาคม

เป็นไข้ไอจมูกไม่ได้กลิ่น
ตรวจพบเชื้อ ยี่สิบสอง พฤษภาคม
ส่วนอีกหกรายที่เหลือเป็นนักศึกษาทั้งหมดเลยค่ะ
อายุตั้งแต่ยี่สิบสามถึงสามสิบสามปี

เข้าที่ไทยนะคะผ่านด่านประดังเบซา

เข้าพักที่สถานกักตัวของรัฐ
และตรวจพบเชื้อ ยี่สิบห้า พฤษภาคม
ในจำนวนนี้สองรายไม่มีอาการ
ส่วนคนที่หายเพิ่มเติมเมื่อวานนี้สองราย
และไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตนะคะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาค่ะ

ขอเปลี่ยนแปลงจุดผ่านแดนถาวร

ก็คือการพบนักศึกษาเดินทางผ่านด่านมา

ว่าราชการจังหวัดรับลูกทันทีนะคะ

เปลี่ยนแปลงจุดผ่านแดนถาวร
สอดคล้องกับแนวทางของมาเลเซีย
ซึ่งจะปิดด่านประดังเบซา ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้
หลังจากมีรายงานนักศึกษาไทย สามสิบเก้า ราย
เดินทางกลับมาและติดเชื้อไปหกเนี่ยนะคะ
โดยคนไทยที่จะกลับประเทศผ่านจุดผ่านแดนต่าง
ให้ไปใช้จุดผ่านแดนถาวร
สะเดาแทนประดังเบซานะคะ
ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมเป็นต้นไป
ทั้งนี้ก็เพื่อสะดวกต่อการคัดกรองโรคค่ะ